อาการป้าจำลองทำไมเป็นอย่างนั้นนะป้า
ป้าเคยแข็งแรงป้าขายผักอยู่ที่ตลาด
อยู่มาวันหนึ่งจู่ก็ นอนแมพเลย นอนแมพเลย
หงิกงอแบบนี้แล้วคนเป็นสามีก็อยากจะให้หมอปลาช่วยหน่อย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะปกติเราเคยเห็นใช่ไหมว่า
มีอะไรแฝงร่าง มีสัมภเวสีอะไรแฝงร่างแค่ตนเดียว ก็ว่าแย่ อืม ใช่
นี่เขาบอกสามตนร่างทรงบอกในป้าจำลองเนี่ยมีสามตนเลย ประมาณเดือนครึ่งขยับตัวไม่ได้
คนเป็นสามีถ่ายเอาไว้ครับ นี่คือร่างของป้าจำลองครับ
ที่ต้องนอนแมพอยู่ในนี้นอนอยู่บนเตียงไปไหนไม่ได้เลยครับ
อายุหกสิบปีเป็นชาวบุรีรำ

ขอให้หมอปลามาช่วยหน่อย
เนื่องจากว่าก่อนอันนี้ไม่เคยป่วยอะไรเลย

ขายผักสดอยู่ที่ตลาดแข็งแรงตื่นเช้าทุกวัน
จนกระทั่งสามสิบกันยายนที่ผ่านมาเอาล่ะ
จำลองก็ลุกจากเตียงไม่ได้ครับ
หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ป่วยติดเตียงมือหงิกงอ
เคยพาไปรักษากับหมอจริงที่โรงพยาบาลแล้ว
หมอบอกว่าอาจจะเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาท
ก็ให้ยามาทานครับทานหมดแล้วป้าไม่หายอะสิ
ก็เลยไปหาร่างทรงแล้วทีนี้หมอไม่ได้ไปหาร่างทรงบ้าง
ร่างทรงก็มาดูให้นะเสียค่าครูไปตั้งห้าพันบาทครับ
เมื่อร่างทรงมาถึงบอก ในป้าจำลองเนี่ยมีผีปอบอยู่สามตน
ประกอบกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็มาบอกว่า
เห็นดวงไฟประหลาดลอยออกมาจากบ้านของเขาอะ
ก็ทำให้เชื่อกันว่าผีปอบน่าจะเข้ามาสิงในร่างป้าจำลองแล้วล่ะ
ก็เลยขอให้หมอปลามาช่วยอีกแรงหนึ่ง
หมอปลาก็ยกทีมงานมาเลยครับไม่รีรอลงพื้นที่ไปบ้านป้าจำลอง
ที่จังหวัดบุรีรำ พอมาดูอาการป่วย ครับ

ทันทีที่หมอปลามาถึงก็ใช้มือสัมผัสไปที่หน้าผากป้าจำลองครับ

จังหวะนี้ ป้าจำลองบอกเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ

หมอปลาไม่ได้มีอาการน้ำหูน้ำตาไหลเลยไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเจอวิญญาณ
ป้าจำลองนะก็บอกกับหมอปลาว่าอาการมือหงิกงอที่ลุกเดินไม่ได้ของป้าเนี่ย
ป้าไม่ได้แกล้งนะ มันเป็นเอง อืม
จากนั้นหมอปลาบอกให้ทุกคนช่วยกันพยุงป้าจำลองให้ลุกยืนขึ้น
ตอนนั้นเป็นยังไงป้าจำลองเป็นยังไงไปดูกันฮะ
เฉย แต่เป็น
มากี่เดือนนะ วันที่สามสิบกันยา

ทุกคนที่ประคองอยู่รีบพานั่งก่อนนั่งก่อน

หลังจากนั้นหมอปลาก็ไปดูรอบบ้านป้าจำลองครับ
แต่ก็ไม่ได้เจอหรือว่าสัมผัสได้ถึงวิญญาณอะไรเลย

พักผ่อนน้อย และอาจจะเกิดจากอาการน้อยใจด้วย

โอ้นี่หมอปลาฝากไปยังร่างทรงนะ

ที่บอกว่ามีมีอะไรนะ ที่บอกมีผีปอบสามตน
หมอปลาหมอปลาจะว่าอย่างไรครับ

นี่มันสุขภาพไม่ทำให้คนป่วยคิดมาก

เพราะไปฟังอาจารย์หนุ่มอาจารย์แก่นี่แหละ

ปั๊บมึงใช้น้ำลายชี้ว่าคนนั้นเป็นปอบ

นี่หมอปลาบอกเลยเลิกไปทักคนแบบนั้น
โอ้โหแล้วได้ค่าครูไปห้าพันด้วยนะร่างทรงนั่นน่ะ
หลังจากนั้นหมอปลาก็ให้กำลังใจป้าจำลอง
บอกว่า สบายใจได้ป้าไม่ได้มีผีปอบสิงร่างอะไรป้าหรอก

ครอบครัวก็ขอบคุณหมอปลาที่เข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ไขข้อข้องใจทำให้สบายใจขึ้น
ก็เป็นกำลังใจให้กับป้าจำลองกับครอบครัวด้วยนะครับ